เออนะคะมาต่อกันที่หนุ่มหล่อเลยดีกว่าคุณผู้ชม
จะบอกว่าในวงการบันเทิงเนี่ยมีหนุ่มชื่อจิรายุเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ

มีทั้งสายละมุนนะคะมีทั้งสายหล่อล่ำ
มาดูซะหน่อยสิว่าผู้ชายชื่อจิรายุเนี่ยจะทำให้คุณหวั่นไหวได้หรือเปล่า

ผู้ชายคนนี้บอกเลยว่าทำหัวใจของสาวนั้นละลายกันเป็นแถวเลย
เรียกว่าเป็นสเปคของผู้หญิงหลายคนเลยค่ะ
โดยเฉพาะสาวที่แพ้ผู้ชายสไตล์แบบโอปป้าอบอุ่นอ่อนหวานแบบนี้
นะคะสายตาเอ่ยรอยยิ้มเอ่ย
คุณขาบอกเลยว่าต้องเอามือทาบอก
เพราะว่าหัวใจเนี่ยมันจะหลุดออกมาแล้วค่ะ

บอกเลยว่ามันมีแต่ความสว่างวาบเข้ามาเต็มตาเลยคุณผู้ชมค่ะ

รายุที่เอาแบบออร่าสุดๆนะคะ แต่สาวๆหลายคนต้องอกหักนะคะเพราะว่าจิรายุคนนี้เขามีแฟนแล้วชื่อว่าน้องโฟมนั่นเองนะ คะ เปิดตัวกันไปแล้วด้วย อืม อ๋ อ
ค่ะค้างไว้ที่ภาพนี้เลยได้ไหมคะไม่ได้นะคะ

ก็อีกท่านหนึ่งนะคะกำลังดังเลยค่ะ

คนนี้แบบฟิลกล้าวใจนิดนึง ใช่นะคะ

รับบทร้ายนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นสามีแห่งชาติไปแล้ว

กระเช้าสีดาต้องบอกว่ากระชากใจดิฉันมาก

ด้วยความที่เป็นนุ่มยิ้มสวยนะคะยิ้มทีเนี่ย

รู้แต่ว่าหลงเสน่ห์มากนะคะเพราะว่าเขามีความเป็นศิลปินค่ะ

ทำเอาสาวปลาปลื้มกันไปหมดค่ะ

อย่างที่ทราบกันเนี่ยค่ะแฟนเขาก็น่ารักด้วย

เวลาทำคลิปด้วยกันเนี่ยโอ้โหดูมุ้งมิ้งมาก
ถือว่าเป็นแบบคู่รักตัวอย่างเลยนะคะ

กรี๊ดในผลงานเนาะ แต่เราเนี่ยชอบชอบก๊อตอย่างหนึ่งนะในการดำเนิน
ค่ะคนสุดท้ายที่เราจะนำเสนอก็คือก้าวจิรายุเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยคนนี้นะคะ

แฟนคลับเพียบค่ะวัยรุ่นชิคคูเนี่ย

ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวการใช้ชีวิต
เสื้อผ้าหน้าผมหนุ่มก้าวเขาปรับเปลี่ยนไป
เทรนด์แฟชั่นได้ตลอดเลยนะ

ไม่ต้องคิดไปไกลเกินกว่าแฟนคลับนะคะ
เขามีแฟนตัวจริงแล้วนะครับ
ก็คือน้องบีเวียเล็ตนั่นเองนะจ๊ะ

เอาเป็นว่าเรารอจีรายุคนต่อไปดีกว่านะคะ

มีอีกสักจิรายุไหมที่โสดน่ะ